วันไหลที่บางแสนชนบุรีนะคะ
สิบหกสิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะ

เมื่อวานนี้มีเหตุประทะกันนะคะ

แล้วมาเจอกันกลางทางพอดีนะคะ

ก็เลยก่อเหตุชักปืนกราดยิง
เหตุการณ์นี้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บถึงสี่คนค่ะ ครับ
นี่ค่ะคนที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงเข้าที่ท้องนะคะ

นำตัวส่งโรงพยาบาลเร่งด่วนเลยนะคะ
โดยตำรวจสพแสนศุกร์รับแจ้ง
มีเหตุยิงกันบนถนนลงหาดบางแสน
ช่วงหน้าห้างสรรพสินค้าแหลมทองบางแสน
ก็เลยรุดไปตรวจสอบพร้อมชุดสืบสวนนะคะ
ในที่เกิดเหตุพบรอยเลือดเป็นกองกองหลายจุดทีเดียวค่ะ
แล้วก็พบปลอกกระสุนตกเกลื่อน
มีทั้งเก้ามมมีทั้งสิบเอ็ดมม.

นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพา
ประกอบด้วยนายธนวัฒน์กิ่งมาลา

คนนี้อาการสาหัสนะคะสำหรับนางสาวน้ำฝน
อีกหนึ่งคนนางสาวนัฐกาลคงซิริ

ขณะที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่นะคะ
มีพลเมืองดีขี่รถจักรยานยนต์ไปบอกว่า
ยังค่ะยังมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคน
ถูกยิงวิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือ
ภายในคอนโดแห่งหนึ่งในซอยโรงแรมซีไซต์

พบนายชูศักดิ์เพิ่มสาลิกา
ถูกลุกหลงยิงเข้าที่หน้าท้อง
กระสุนทะลุชายโครงซ้ายหนึ่งนัดนะคะ
นอนร้องครวนคลางอาการสาหัสค่ะ
ซึ่งกู้ภัยธรรมรสมีมณีรัฐ

แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
เขาวิ่งกุมเพื่อนบอกว่าวิ่งกุมท้องมาวิ่งกุมท้องแล้วมีเลือด ผมก็เลย แล้วเพื่อนมันตามมาตอนแรกเขาก็หายไปก็ไม่ได้คิดอะไรก็เลยมานั่งคุยกันว่าเอ้ยจริงหรือเปล่าก็เลยลองไปดูแถวหลังตึกตอนแรก
ก็ได้ยินเสียงคนเดินแต่ว่าเขาไม่ได้พูดนะว่าโดนยิงสักพักเขาก็บอกมาว่าอย่า

ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ช่วงที่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
บอกว่ากลุ่มผู้ถูกยิงกำลังเล่นสาดน้ำ
วันไหลบางแสนวันสุดท้ายในจุดนั้นแหละ
ขณะนั้นมีกลุ่มรถจักรยานยนต์หลายคันขี่ไปถึง
ก็ไปพบคู่อริอยู่บนรถเก๋งบ้าง
รถกระบะเพื่อเล่นน้ำสาดน้ำสงกรานกันอยู่บ้าง
ก็เลยชักอาวุธขึ้นมากระหน่ำยิงเป็นสิบสิบนัดเลยนะคะ
ผู้ที่พบเห็นแล้วก็เล่นน้ำสงครานอยู่บริเวณนั้น
ตกอกตกใจค่ะวิ่งหนีเอาชีวิตรอดนะคะ

บอกว่าเป็นกลุ่มคู่อริที่บังเอิญไปเจอกัน
แล้วก็เปิดฉากยิงใส่กันแล้วก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งจะได้ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง

มาดำเนินคดีต่อไปนะน่าเสียดายนะคะ
สำหรับเหตุการณ์นี้ไม่มีภาพถ่ายจากมือถือ
เหมือนภาพคดีแรกที่เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีนะ